ตรีเพชรอีซูซุเซลส์ภายใต้การบริหารงานของผู้บริหารหญิงเก่งอย่างคุณปนัดดาเจนวาสินที่ครั้งหนึ่งเคยได้รับพระราชทานพระราชวโรกาสให้เข้าเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทในหลวงรัชกาลที่เก้านับเป็นมงคลสูงสุดในชีวิตนะคะ
ความประทับใจความผูกพันและสิ่งดีๆที่ได้เห็นพระราชจริยวัตรของพระองค์นั้นจึงทำให้ตั้งใจยึดหลักพอเพียงหมั่นเพียรรวมถึงกตัญญูกตเวทีในการบริหารองค์กรติดตามเรื่องนี้ได้ในช่วงถอดสูตรกับคุณพีรวัตร อัธนา
โปรบาล
ปนัดดาเจนวาสิน กรรมการรองผู้จัดการบริษัทตรีเพชรอีซูซุเซลส์จำกัด
เล่าถึงความประทับใจที่เห็นพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช
เสด็จพระราชดำเนินไปทั่วทุกแห่งบนผืนแผ่นดินไทย

พระองค์คือพระราชาที่เป็นพ่อแห่งแผ่นดินอย่างแท้จริง
ท่านทรงงานหนักเพื่อประชาชนจริงๆ
ท่านไม่ใช่พระราชาอย่างที่เรารู้จักในนิทาน
ที่จะนั่งอยู่บันลังก์ทองนะคะแล้วก็สวมมงกุฎ

ท่านเลือกชีวิตแบบนั้นก็ได้แต่ท่านไม่เลือกนะคะ

เพื่อพระสงฆ์นิกรของพระองค์
ส่วนตัวพี่ชอบชื่อของในหลวงรัชกาลที่เก้ามากนะคะ
ในหลวงรัชกาลที่เจ็ด พระราชทานชื่อว่าภูมิพล

ถ้าน้องคิงดูตลอดระยะเวลา เจ็ดสิบ ปีที่ทรงครองราชย์
และปกครองประเทศด้วยทศพิธราชธรรม

ทำให้ประเทศไทยเป็นปึกแผ่นได้จนทุกวันนี้
เมื่อครั้งที่คณะผู้บริหารตรีเพชรอีซูซุเซลส์
ได้เข้าเฝ้าทุลอองธุลีพระบาท
พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่เก้า
ปนัดดาเป็นหนึ่งในคณะผู้บริหาร
ที่ได้เข้าเฝ้าทุนละอองทุลีพระบาท
ณพระตำหนักจิตรดารโหฐานด้วย
และยังคงจดจำเหตุการณ์ในครั้งนั้นได้อย่างแม่นยำที่สุด
ได้มีโอกาสเข้าเฝ้าที่พระราชวังไกลกังวล

พระตำหนักจิตรลดารโหฐานนี่ทั้งหมดสามครั้ง
พระราชวังไกลกังวลหนึ่งครั้งค่ะ
แต่ครั้งที่พี่ประทับใจมากที่สุดนะคะ
ก็คือปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบ ค่ะ
เป็นปีที่ อีซูซุดำเนินธุรกิจในประเทศไทยมาครบ ห้าสิบ ปี
เราทำเรื่องกราบบังคมทูล
ขอถวายเงินสด ห้าสิบ ล้านบาท เพื่อใช้ในพระราชภารกิจต่างๆ
ท่านก็มีพระราชกระแสรับสั่งผ่านเจ้าหน้าที่มา
ว่าขอเปลี่ยนเป็นรถ มิวเซเว่น
ตอนนั้นนะคะขายอยู่ในตลาดเป็นรถอเนกประสงค์มิวเซเว่นสิบคัน
เราก็ได้แจ้งกลับไปว่า ทางกลุ่มอีซูซุยินดี
ที่จะน้อมเกล้าถวายรถเพิ่มอีก สิบ คัน
สิ่งที่เราประทับใจจนถึงทุกวันนี้คือ
ท่านทรงปฏิเสธที่จะรับรถเพิ่ม
ท่านมีพระราช กระแสรับสั่งผ่านเจ้าหน้าที่มานะคะ
บอกว่าในเมื่อตั้งใจจะถวาย ห้าสิบ ล้านก็เอาแค่ ห้าสิบ ล้าน
เหลือเท่าไหร่ก็ถวายเท่านั้น ถวายเงินแล้วก็ถวายรถ
แล้วทางผู้บริหารชาวญี่ปุ่นก็เลย ทูลเชิญเสด็จไปทอดพระเนตรรถ
Isuzu Mu เซเว่น ที่จอดอยู่หน้าพระตำหนัก
แล้วก็หลังจากนั้นพระองค์ท่านก็ถามเกี่ยวกับสเปครถ
ท่านมีความรู้เกี่ยวกับรถดีมากๆนะคะ
ถามเรื่องระบบภาษีถามเรื่องเครื่องยนต์กลไกต่างๆ ผู้อื่น พระองค์ก็เพียรสอนเรื่องเศรษฐกิจพอเพียงมาตลอ
ความพอเพียงขยันหมั่นเพียน
และกตัญญูกะตะเวที

ซึ่งปนัดดาได้น้อมนำ มาใช้ ในการดำรงชีวิต ก็หลังจากนั้นก็ทำทำ

ส่วนตัวของพี่นะคะเรื่องความพอเพียงคือ
เราต้องออมก่อนจะใช้นะคะไม่ใช่ใช้แล้วออม

แล้วก็ ทุกคนคงจำภาพหลอดยาสีพระทนได้

แล้วพี่ปฏิบัติแบบนี้จริงที่บ้าน
พี่จะรีดจนเรียบเหมือนที่ในหลวงทำ
ค่ะแล้วก็อีกเรื่องหนึ่งที่พี่นำมาใช้
ก็คือเรื่องความเพียร นะคะแล้วก็ความกตัญญู

ถ้าเราไม่ว่าจะเป้าหมายจะอยู่ไกลแค่ไหน

แล้วฝ่าฟันไปให้ได้อันนี้เป็นส่วนตัวของพี่นะคะ

สิ่งที่อีซูซุทำโดยเฉพาะเกี่ยวกับพระองค์ท่านนะคะ

พวกเรานั้นมีความศรัทธาอย่างสูง
ในพระราชปรัชญาด้านความพอเพียง
เราเชื่อว่าถ้าประเทศไทยนะคะ
ทุกคนใช้หลักนี้ในการดำเนินชีวิต
จะทำให้ประเทศไทยพัฒนาได้อย่างยั่งยืน
แต่จะทำยังไงเราถึงจะสื่อสาร

ให้กับประชาชนทุกหมู่เหล่าทราบได้
เราเลือกที่จะใช้โรงภาพยนตร์เป็นสื่อ
เพราะว่าโรงภาพยนตร์นั้นเป็นที่รวมของ
ผู้คนทุกเพศทุกวัยนะคะ ทุกอายุด้วยนะคะ
แล้วก็คือตั้งแต่เด็กจนถึงคนแก่นะคะ

เราก็เลยร่วมกับกลุ่มเมเจอร์นะคะ
ทำภาพยนตร์เทิดพระเกียรติชุดพอเพียง
เราทำมาตั้งแต่เมื่อสิบปีที่แล้ว

คราวนี้ได้รับกระแสตอบรับที่ดีมาก
แล้วถึงแม้ว่าพระองค์ท่านจะไม่อยู่กับเราแล้ว

อีซูซุตั้งใจที่จะสืบสานพระราชปณิธาน
เกี่ยวกับเรื่องความพอเพียงต่อไป
พีรวัตร อัธนาค ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน